ไปต่อเลยไหม ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของประเพณีดี ดีเลยครับ
ทางภาคอีสานกันหน่อยถ้าพูดถึงจังหวัดเลยเชื่อว่าหลายคนนึกถึงประเพณีผีตาขนใช่ไหม
แต่วันนี้ไม่จะพาไปดูอีกหนึ่งประเพณีที่น่าสนใจเรียกว่าประเพณีผีขนน้ำ
ผีขนน้ำ คุณผู้ชมไม่ต้องนึกถึงกะละมังถังหม้อจะเอาไปขนน้ำนะไม่เกี่ยวอะไรกันตรงนั้นเลย
แต่เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เขาสืบทอดต่อเนื่องมายาวนานจากบรรพบุรุษนะคะ
ที่จังหวัดเลยบ้านนาเจ้าอำเภอเชียงคานนี่แหละค่ะ
นายชัยวัดชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลยก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานบุญประเพณีผีขนน้ำนาเศร้าประจำปี สองพันห้า
ซึ่งชาวบ้านเขาจะเรียกว่างานบุญเดือนหกนะคะ
สืบทอดกันมายาวนานหลายสิบหลายร้อยปีค่ะถือว่าเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลแล้วก็ตอบแทนบุญคุณบรรพบุรุษด้วย
ในงานนี้จะมีพิธีกรรมการไหว้ผีบรรพบุรุษหรือว่าเลี้ยงบ้าน ถือว่าเป็นการเคารพบูชาตอบแทนบุญคุณผีปู่ผีย่าตลอดจนผีบรรพบุรุษในหมู่บ้านที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเองแล้วก็ชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข อ่าฮะ
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีขบวนแห่ของแมงหน้างามหรือผีขนเนี่ยแหละค่ะ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยนะคะ แมงหน้างามหรือผีขนเนี่ยก็คือเป็นสิ่งแทนวัวแทนควาย
เป็นสัตว์มีขนถูกไหม คะ ค่ะเพราะเขาถือว่าวัวควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อชาวบ้านต่อชาวนาก็เลย ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการแสดงความเคารพเส้นสังเวยแล้วก็จะมีการเต้นรำตามจังหวะอย่างสนุกสนานด้วยนะคะแบบ นี้แบบนี้ อืม ครับ
ชาวบ้านก็จะเรียกวิธีการแบบนี้เรียกว่าการละเล่นผีขน และก็ที่สำคัญนี่นะคะหลังจากที่มีการทำพิธีกรรมเสร็จแล้ว ฝนมันจะตกลงมา ชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าผีขนน้ำนั่นเอง อืม อา อ๋อ
ก็นำน้ำมาว่างั้นเถอะส่วนเนี่ย ผีอะไรเนี่ย ใช่แล้ว อันนี้ ผีหลอก ไม่ก็เป็นความสร้างสีสันนะของแต่ละคนเนี่ยอันนี้อันนี้ อันนี้ผีกินน้ำ จบ ผีกินนมไหมเด็กน้อยอะไรอย่างงี้นะ
กินนมกินน้ำก็ว่าไป หลากหลายสร้างสีสันความสวยความงามการร่ายรำแบบนี้ก็มีถือว่าเป็นการอนุรักษ์ประเพณีโบราณอีกงานหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมที่อยากจะไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองเขาจัดงานวันนี้วันสุดท้ายแล้วใครที่อยู่จังหวัดเลยหรือใกล้ๆนะไปร่วมงานกันได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ที่จังหวัดเลยนะครับหลายๆคนก็ชอบไปเที่ยวที่จังหวัดเลย โอ้เลยนี่บรรยากาศดีอากาศดีด้วย ค่ะ อาหารก็อร่อยหลายอย่าง
ครับ ถูกต้องแล้วก็ติดแบบแม่น้ำโขงเห็นวิวอะไรอย่างนี้แล้ว ก็ได้ไปดูเรื่องราวของประเพณีดีๆกันด้วยถือว่าไปแล้วคุ้มมากเพราะว่าคือหมู่บ้านแถวนั้นเขาก็ยังคงอนุรักษ์แบบโบราณของกินแบบโบราณดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้ร่วมกันสืบทอดอนุรักษ์กันเอาไว้นะจ๊ะ อืมครับ อาครับใช่